บุรีค่ะเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นถูกทำร้าย
คือมีวัยรุ่นกลุ่มนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์จะไปดูคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษคัมภีร์
ครับ แล้วก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งขับรถเก่งมา อืม
กลุ่มที่ขับรถเก๋งมานี่แหละเป็นกลุ่มที่ไปทำร้ายร่างกายเขานะคะ
มีอาวุธทั้งมีดทั้งอะไรเหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตด้วยหนึ่งศพนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีอะค่ะแต่เบื้องต้นตอนนี้มีไปมอบตัวกับตำรวจหกคน
เดี๋ยวไปดูภาพหน่อยค่ะจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะนี่จะเห็นภาพเลย
มีกลุ่มที่ถูกทำร้ายเขาขี่รถจักรยานยนต์กลุ่มที่ก่อเหตุขับรถเก๋งสีขาวนี่ไงคะ
โอ้โห ลงมาจากรถเก๋งแล้ววิ่งไล่เลยคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือทิ้งรถแล้วหนีเลย
นี่เห็นในมือไหมคะก็มีอาวงอาวุธติดมือมาเนี่ยค่ะ
โอ้นี่ภาพมันชัดมากนะ โอ้นี่ถ้ากล้องวงจรปิดทุกที่ชัดแบบนี้นี่นะ ใช่
จับคนร้ายได้แบบโอ้โหสบายมากเนี่ย นี่ค่ะแล้วก็มันก็มีคนมีปืนด้วยไงคะ
อืมมีการยิงกันด้วยไงคะเลยเสียชีวิตไปหนึ่งศพนี่วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง คือภาพหลักฐานชัดเลย วิ่งกลับไป
โอ้โห แล้วตอนที่มาถึงนี่นะ รถเก่งนี่ยังไม่จอดดีนี่มันเปิดประตูลงรถแล้วนะ
คือกระโดดลงมาแล้วไล่ทำร้ายเขาเลยอะค่ะ นี่ กะเอากันตายเลยโอ้โห
นี่แล้วไปแล้วเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งนะคะ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดครับคืนที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุอยู่หน้า
หมู่บ้านมนรดาถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ ตำรวจสภบางบัวทองแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และมูลนิธิป่อเต็กตึง
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ พบนายธิติพัฒน์เขียวสำรานหรือจ๊อป
อายุแค่สิบห้าปีค่ะครับเสียชีวิตอยู่ที่เกาะกลางถนน
สภาพศพคือถูกยิงนะคะ ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเข้าที่ลำคอด้านซ้ายหนึ่ง
สีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
เพื่อนของนายถิติพัฒน์ผู้เสียชีวิตที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังกันมา
มีอยู่โอ้โหยี่สิบคนอะนี่ค่ะกลุ่มนี้ก็รอให้ปากคำกับตำรวจ
กลุ่มที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นคู่อริค่ะ เคยมีเรื่องกันมาก่อน ครับ
ไปเจอในงานคอนเสิร์ตแล้วเถียงกัน แล้วก็ถูกเนี่ยขับรถเก๋งไล่ตามมาทำร้าย
ถูกปืนยิงจนในจ๊อปเสียชีวิตเนี่ยค่ะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเพื่อนกลุ่มนี้นะคะที่รอให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยนะ
ไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพักนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เจอรถเก๋งเชฟโรเลตสีขาวค่ะ
หมายเลขทะเบียนคอรคังยอหญิงสามหนึ่งสี่สี่กรุงเทพ รถคันนี้ค่ะ
คือรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุครับไปเจอว่ารถคันนี้ไปจอดทิ้งอยู่ข้างคอนโด
ในซอยปู่เทพปู่จันทร์หมู่หนึ่งตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง
สภาพรถคือล้อด้านขวาเนี่ยยางแตกนะคะครับ
ก็นำไปตรวจสอบแล้วก็ไล่ดูว่าใครเป็นเจ้าของรถอะไรยังไง
วันนี้ตำรวจสพบางบัวทองสอบปากคำเพื่อนของในจ๊อปผู้เสียชีวิต
และพยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ตรวจสอบภายในรถเก๋งคันนี้นะคะ
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจอปืนปากกาหนึ่งกระบอก
ครับ ปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองสี่ปลอกประทัดไล่นกห้านัด
มีดดาบสองเล่ม ไม้เบสบอลอีกหนึ่งนะคะ กระสุนปืนจุดสองสองอีกสามนัดอืม
นี่ค่ะสิ่งที่เจอในรถเก่งคันนี้จากการสอบถามเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุในจ๊อปผู้เสียชีวิต
กับกลุ่มเพื่อนประมาณยี่สิบคนขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากดูคอนเสิร์ตที่หมู่บ้านสมบัติบุรีกำลังขี่รถไปดูคอนเสิร์ตของคุณปู
พงศิษยคัมภีร์ที่ตลาดนัดใกล้กับหมู่บ้านปิยะวรารมหมู่หก
ตำบลบางบัวทองตัวในจ๊อปผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำแล้วก็มีในบอยนามสมมุติอายุสิบหก
ซ้อนท้ายมาด้วยระหว่างทางได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดค่ะ
จากนั้นรถเก๋งเชฟโรเลสสีขาวขับไล่ตามมามาเบียดรถจักรยานยนต์ของในจ๊อป
ตอนนั้นเนี่ยมีในแบงค์นามสมมุติอายุสิบแปด
เป็นเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังในจ๊อปมาเห็นแล้วว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้
พยายามจะเบียดรถของเพื่อนก็เร่งเครื่องตามไปนะคะ
กะว่าจะไปดูทะเบียนรถใกล้ใกล้ชัดชัดพอไปถึงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ได้ยินเสียงระเบิดด้วยแล้วรถจักรยานยนต์ของในจ๊อปถูกรถเก่งคันนี้
จนล้มลงตัวในบอยที่ซ้อนท้ายกระโดดแล้วก็หนีก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ค่ะในบอยกับในแบงค์เพื่อนของในจ๊อปที่เสียชีวิตก็บอกว่า
กลุ่มเพื่อนที่กลับมาจากคอนเสิร์ตก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมา
มาดูศพของในจ๊อปมากันยี่สิบคนแต่เขาบอกว่าที่เขาขี่กันมาเนี่ย
มาดูเพื่อนที่ถูกยิงนะคะไม่ได้ไปขี่ไล่รถเก๋งของกลุ่มที่ก่อเหตุ
ยืนยันว่าทางกลุ่มของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีอาวุธ
ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อนเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็ยิงมาปั้ง
ผมก็ไม่เห็นว่ายิงตรงไหนผมก็ออกมาเลยอืม
ก็จ๊อปเข้าบ้าน แล้วขับหนีออกมาขับหนีออกมาเรื่อยปุ๊บ
ตอนนั้นผมขับอยู่กลางถนนแล้วผมก็เอกใจแล้วทำไมเบี่ยงมา
เบี่ยงมาให้เรื่อยเพื่อให้พวกผมชิดชิดไปชิดไปชิดไปเรื่อยเรื่อยอืม
แล้วทีนี้พอจะถึงจะติดแล้ว
พวกมันชักปืนออกมายิงปืนลูกโม่ผมโดดลงกับจ๊อปเลย

ไปได้ประมาณสักห้าร้อยเมตรเขาก็เปิดประตูดันรถเขียวให้มันล้มลงไป

ล้อหน้าหรือล้อหลังนี่แหละมันดันพาดเข้าไปใต้ท้อง

เหยียบอะไรเข้าไม่รู้แล้วยางระเบิด
ผมก็เลยคิดว่ายางระเบิดแล้วผมต้องตาม
จะปืนจะอะไรไม่สนนะผมตามอย่างเดียว

กลัวครับผมต้องการที่จะเอาป้ายทะเบียนอย่างเดียวตอนนั้น
ผมก็เลยขับตามเข้ามาถึงตรงที่เขามาจอดเลยครับ

เสียใจใจแตกใจหายไปเลยครับ

แต่มันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าเหมือนทะเลาะกันกับคู่อลิเก่าจริงไม่จริงยังไง

จริงครับอันนี้พวกผมไม่รู้จักเลย

นี่แหละฮะอายุเพิ่งสิบห้า

น้องฟังไว้นะครับออกจากบ้านไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย

รู้อีกทีพ่อกับแม่นี่ใจแทบสลายนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าส่วนใหญ่แถวนั้นเป็นร้านค้านะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าขณะเกิดเหตุ ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนนะครับ
แต่ได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดดังขึ้น
แล้วพอออกมาดูก็พบว่าจ๊อปเนี่ย ซึ่งเป็นลูกบ้านเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนอยู่แถวนั้น แล้วกำลังร้องไห้กันอยู่ด้วยความเสียใจ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนระเบิดดังขึ้นหนึ่งที
ดังแรงมากครับดังกว่าดังแรงกว่ายางสิบล้อแตกแล้วกัน
กึ่งน่าจะเป็นระเบิดมากกว่าครับเพราะประทัดเสียงคงไม่กล้องขนาดนะครับเพราะมันดังไปหลายกิโลมาก
เปิดบ้านออกมาดูได้ยินได้ยินเสียงคนร้อง คนร้องไห้เด็กผู้หญิงผู้ชายร้อง
เราได้คุยกับนายภัยรัฐที่เป็นญาติของน้องจ๊อปนะครับบอกว่าได้ยินเสียงรถเก๋งเข้ามาเลี้ยวแล้วก็มาจอดทิ้งในซอยข้างบ้าน
ตอนนั้นก็ออกไปดูนะครับเห็นรถยนต์เชฟโรเลตสีขาวจอดอยู่แล้วมีคนลงมาจากรถถือไม้ถืออาวุธด้วยนะครับลงมาจากรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
เขาลงมาสี่ห้าคนลงมาจากรถแล้วก็เดินออกไปที่ผมพาไปให้ดูอะเปิดตรงหน้าต่างเขาแอบเห็นหมดว่าผมนอนข้างล่างผมไม่กล้านอนข้างบนหรอกบนบ้านอะเห็นมีมีดยาวมีดหรือไม้สักอย่างก็มองไม่ชัดแต่มันยาวยาวมาก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ มีช่วงเวลาเมื่อบ่ายที่ผ่านมาด้วยนะครับ ที่ทาง

นี่ฮะ ที่ไปรับศพของน้องจ๊อปนะครับ ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
แล้วก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดละหารบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นี่คุณพ่อคุณแม่นะฮะ แทบขาดใจนะครับ บรรยากาศนี้เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
แม่ของน้องจ๊อปนะครับ ชื่อว่านางนันทาเขียวสำราญอายุสามสิบหกปีนะครับ
ร้องไห้ตลอดเวลา ก็มีคุณพ่ออยู่ใกล้ๆนะครับ
สามีก็ต้องคอยดูแลภรรยาครับเพราะว่า ทำใจกันไม่ได้กับการเสียชีวิตของลูกชายนะครับ
ก็มีเพื่อนที่มานะฮะเพื่อนน้องจ๊อป ก็แน่นอนแล้วฮะทุกคนก็ร้องไห้กันหมดแล้วฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มารดน้ำศพกันในวันนี้หลังจากที่รับศพมานะครับ อยู่ที่วัดละหารบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
แม่ของน้องจ๊อปบอกว่า ลูกชายเนี่ยเป็นเด็กดีนะ แล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนด้วยนะครับ
โรงเรียนราชวินิตจังหวัดนนทบุรีนี่ฮะน้องจ๊อปนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ
แล้วสิ้นเดือนนี้กำลังเตรียมตัวจะคัดตัวเป็นนักฟุตบอลเข้าสโมสรธนบุรีนะฮะ
คือมีอนาคตนะฮะ ทั้งเรียนทั้งเล่นฟุตบอล ไม่คาดคิดเลยว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับลูกชาย
คุณแม่บอกกับเรานะครับว่ามันก็มีรางสังหรณ์เกิดขึ้นอยู่นะ
เพราะเมื่อสองวันก่อนเนี่ยแม่ฝันว่าฟันหัก ก็ยังบอกกับสามีอยู่เลยว่าเออพ่อฝันไม่ค่อยดีเลย นะฮะ ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้คือวันคล้ายวันเกิดของสามีน้องจ๊อปลูกชายกลับมาจากโรงเรียน
ซื้อเค้กมาด้วยมาอวยพรวันเกิดให้กับพ่อ
หลังจากนั้นก็บอกว่าขออนุญาตออกไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อย
เท่านั้นแหละฮะคุณเข็มมาสอนเอ้ย ค่ะ เสียชีวิตครับ
จะหอมแก้มแม่แบบเล่น

ให้หนูบีบสิวให้ให้แม่บีบสิว
แม่แคะหูให้ตัดเล็บให้

เขาคงคิดว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เขามีเรื่องกันหรือเปล่า

เขาจะมามีเรื่องกับพวกอันนี้ได้ยังไง
ในเพจที่บอกว่าลูกหนูเป็นขยะสังคม
ลูกหนูเป็นนักกีฬาโรงเรียน
เด็กมันมีดื้อบ้างเกบ้าง
แต่ไม่ใช่ขยะสังคมแน่นอน
อันนี้แม่กล้าพูดเลยไม่เคย
คุณแม่ของน้องจ๊อปบอกว่าอยากให้ตำรวจ
ติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาให้ได้นะครับ
แล้วเอามาขอเข้ามาศพลูกชาย
ซึ่งจนถึงขณะนี้ผู้ปกครองของฝ่ายตรงข้าม
ยังไม่มีใครติดต่อมาพูดคุยแสดงความรับผิดชอบ
นะฮะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเยาวชนชายอยู่สามคนนะครับ

ปีนะสิบเจ็ดเนี่ยสองสิบแปดนี่หนึ่ง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายน้องจ๊อป
มามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปรับตัวมาจากหมู่บ้าน

กลัวว่าจะถูกเพื่อนของจ๊อปที่เสียชีวิตตามมาเอาคืน
ให้ตำรวจช่วยไปรับตัวที่หมู่บ้านหน่อย
เพื่อจะได้มาดำเนินคดีที่โรงพักนี่ฮะ

ที่มาวันนี้ทยอยทยอยกันมา
ตอนไล่ทำร้ายเขานี่กล้าจังเลย

ใช่อายุยังน้อยกันอะ

โอ้โหเอาเขาแบบหนีหัวซุกหัวสุนอะ

ผมไม่กล้าออกจากบ้านกลัวอีกฝั่งหนึ่งจะดักทำร้าย
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยมารับตัวมาโรงพักหน่อย

พวกนี้มันลูกผู้ชายจริงนะนะ

นะนี่ฮะ

คนนี้ไปถูกจับที่ริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะครับ

ในพื้นที่หมู่สิบสามตะบนบางบัวทอง

ที่คุมตัวได้แล้วทั้งมามอบตัว

แล้วคนที่เอาปืนยิงในจ๊อปจนเสียชีวิตเนี่ยนะ

ครับ พันธุ์ตำรวจเอกศิรพบ

จากการสอบปากคำกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

เคยมีเรื่องกับกลุ่มของ
ผู้เสียชีวิตครับแล้วไปเจอกันที่
ตลาดนัดแถวหมู่บ้าน

แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุสู้ไม่ไหว

ทำร้ายฝ่ายตรงกันข้าม

รถเก๋งขับกันอยู่เนี่ยความร้อนขึ้น

เป็นฝ่ายที่ขี่รถจักรยานยนต์

กระจกลงมาทำให้

แล้ววัยรุ่นวัยสิบหกปี
ที่นั่งอยู่เบาะหลังฝั่งซ้าย

วัยสิบห้าเสียชีวิตครับเขาบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้อืม
ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาทั้งหกคนนะ ห้าข้อหาหนักเลยนะคะ
อืมต่อให้อายุแค่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดกันเนี่ย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะครับร่วมกันมีวัตถุระเบิด
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปโดยไม่มีเหตุอันควรก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ
แล้วเด็กที่อายุสิบหกนะในกลุ่มที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
เป็นยังไงอะ อืม สะใจไหมล่ะน้องเนี่ย
ดูไอ้พวกนี้สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยมันบอกอ๋อไอ้คนสิบหกครับ
มันลดกระจกไปแล้วยิงค่ะมันโยนให้คนเดียวเลย
มันก็ไม่คุ้มกันเลยนะคะแต่ว่าพอร่วมกันก่อเหตุแบบเนี้ย
ก็เป็นตัวอย่างว่าต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนชักปืนมายิง
คุณอยู่ในเหตุการณ์คุณร่วมกับเขาโดนข้อหาเดียวกันเลยเนี่ย
โดนหมดเลย แต่สุดท้ายมันก็พยายามอ้างไงใช่ไหม
แล้วเด็กที่สิบหกถึงเวลาเนี่ยโอ้โหคุณไม่ไหวพวกเราไป
ไปไล่เขาไปทำร้ายเขาเราต้องเอามันเราต้องจัดการมัน
แต่ถึงเวลาเพื่อนมันรักเราไหมอืมเพื่อนมันโยนได้มันก็โยนให้หมดอะ
ใช่ไหมมันก็พยายามให้ตัวเองเนี่ยจะพ้นความผิดที่สุด
ถึงเวลาไม่มีใครไม่มีใครรักเราหรอก ค่ะ เราไม่ติดคุก
เราก็ต้องเป็นฝั่งที่ตายฝั่งที่เจ็บ เลยใช่ไหมไม่คุ้มกันเลยค่ะ แม่
ผมสงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่มากนะฮะ